แต่ว่าส่วนข่าวที่ดิฉันกำลังจะเล่าเนี่ย
เขาก็ตกใจในความโล่งความไม่มีอะไรเลยค่ะ
เมื่อกี้ตกใจเพราะว่าอาจจะมีราที่ เขาบอกว่าเป็นปัญหาใช่ไหมคะอ่า ใช่
แต่ก็ได้รับคำชี้แจงอย่างที่ท่านผอชี้แจง
แต่ข่าวนี้เขาบอกว่าตกใจเปิดเข้าไปไม่เหลืออะไรเลย
มันโล่งมันไม่มีอะไรนะคะกลับมาบ้านเจอแต่ตัวบ้านโล่งค่ะ
ขโมย ขึ้น สาย ไฟหัวฝักหัวฝักบัวเนี่ยก็หายไป อ่า
ไม่รู้ใครเอาไปค่ะ ครับ
เขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไปนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อย่างดีนะนี่นี่ประตูประตูเขาก็เอาไป
หายเข้าไปหายเข้าไปเขาย้ายได้หายเข้าไปค่ะ
ภูมิใจนะเนี่ย ภูมิใจจังเลย
ภูมิใจสุดๆเลยค่ะ หายไปค่ะไม่เป็นไร
นี่จ้าไอ้ผักบัวผักบัวก็ไม่มี หายไปหมดเลยค่ะ
คุณนัทพงศ์ เจ้าของบ้านก็ตกใจเปิดบ้านเข้าไปทำไม ครับ
แม้แต่ประตูสายไฟฝักบัวโดนถอดออกไปหมดเลย

เพราะว่าคือของมันหายไป
แต่สิ่งที่ถูกทิ้งไว้คือขยะแบบนี้ค่ะ
ก็เลยบอกว่าโอ้โหขนไปทุกอย่างเลย
ก้อนหินถ้าเอาไปได้ก็คงเอานะ
บ้านเหลือแค่ดินเปล่าเขาก็คงทำแล้ว
คือก่อนหน้าที่จะเกิดภาพแบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กบอกว่าเคยโพสต์แจ้งของหายมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ

เฟอร์นิเจอร์เนี่ยยังอยู่นะคะ
แต่ว่ามาวันเดียวมันกลายเป็นแบบในคลิปอะค่ะ
คงย้อนกลับมาเอาอีกนะถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ
ล่าสุดทีมงานของเราก็ไปที่บ้านหลังนี้เลย

พรมน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากบ้าน
โอ้โหทำไมทำไมถึงต้องทำขนาดนี้
คือแหมก็เจอแบบนี้นะคะ
แล้วเธอก็เริ่มเติมข้าวของบางส่วนไปแล้วค่ะ
เธอบอกว่าเธอซื้อไว้ก่อนแต่งงาน
แล้วมีปัญหากับอดีตสามีก็เลยหย่าร้างกัน
แล้วบ้านหลังนี้อดีตสามีทำสัญญารับผิดชอบผ่อนบ้าน

แต่หลังหย่าสามีก็พาแฟนใหม่เข้ามาอยู่
ก็เลยตัดสินใจเข้าเจรจาบอก
ช่วยย้ายออกไปได้ไหมทั้งคู่เนี่ยย้ายออกไปได้ไหม
แต่ก็สุดท้ายกลายเป็นอย่างในคลิปนี่แหละค่ะ
เหลือแต่บ้านโล่งไว้ให้ เธอค่ะ อืม

แล้วก็เอาผู้หญิงมานอนมานอนบ้านเรานะ
แล้วก็ฝ่ายหญิงก็โพสต์ให้เราเห็นว่า

ฉันแบบชิวใช้สมบัติเธอ
ใช้ยันเสื้อผ้ายันของใช้ส่วนตัวพี่
ขอเวลาอีกหนึ่งวันในการเก็บของ
เราก็โอเคในเมื่อตำรวจยืนยันแล้วถูกไหม
ว่าเขาบอกตำรวจว่าเขาจะเก็บแต่ของเขา
สรุปพออีกวันเรามาเปิดบ้าน

เคยเจรจากับอดีตสามีมาแล้วหลายครั้ง

ถึงมีตำรวจมาร่วมเป็นคนกลางในการพูดคุย

สามีเอาทรัพย์สินทั้งหมดออกไปนะคะ

เบื้องต้นยืนยันแจ้งความดำเนินคดีฐานลักทรัพย์

ตอนนี้ก็ปรึกษาทนายความเอาผิดผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ